จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะคะ ที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
มีเด็กผู้หญิงอายุแค่หกขวบเองนะคะตกลงมาจากชั้นสามสิบสองของคอนโดมิเนียมแห่งนี้
ก็ได้มีการไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็เห็นว่าคุณย่าของน้องที่เป็นแม่บ้านทำความสะอาดคอนโดมิเนียมแห่งนี้
ก็พาน้องนั่งไปในรถเข็นที่ใส่อุปกรณ์ทำความสะอาด
แล้วก็พาเข้าไปในห้องห้องหนึ่งนะคะ
คุณย่าก็เข้าไปด้วยแต่ตอนออกมาเนี่ยคุณย่าออกมาคนเดียว
ปล่อยน้องอยู่เอาไว้ในห้องคนเดียวน้องก็อยู่ลำพัง
ทำความสะอาดเสร็จคงลืมพาเด็กออกมาด้วย
แล้วย่าเองก็ลืมด้วยว่าหลานอยู่ในห้องไหน
ก็ออกตามหาออกตามหากับเจ้าหน้าที่ตรงนั้นว่าเอ๊ะหลานหายไม่รู้อยู่ห้องไหน
สุดท้ายมาเจออีกทีหลานตกลงไปจากชั้นสามสิบสองเสียชีวิตนะคะ
ทางครอบครัวก็ไม่ได้ติดใจในสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
เขาบอกว่าเอ๊ะไม่แน่ใจว่าเป็นภาพที่ถ่ายติดวิญญาณของน้อง
ตกลงมาจากคอนโดมิเนียมแห่งนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวไปดูภาพในวงกลมเนี่ย
คือเห็นเป็นหน้าเหมือนเด็กผู้หญิงอะค่ะ
อยู่ที่ข้างข้างขาของเจ้าหน้าที่กู้ภัยอะค่ะครับ
ภาพนี้นี่คุณผู้ชมว่าไงคะ
ที่โรงพยาบาลบางละมุงเขาเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนะคะ
ก็เลยไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรเรามากนักบอกแค่ว่า
ไม่ได้คิดอะไร ถ่ายภาพแล้วเห็นภาพแบบเนี้ย ก็เลยโพสต์
ซึ่งน่าจะเป็นการเข้าใจผิดนะ
เด็กคนนี้น่าจะเป็นหลานของเจ้าหน้าที่กู้ภัย
คือเขายืนอยู่ตอนที่เขาถ่ายภาพตรงนั้นเนี่ยข้างก็คือ
ศพของน้องที่ตกอาคารลงมาเสียชีวิต
แต่ว่าตรงข้างของเขาเนี่ยมีคนไปสังเกตว่า
มันเหมือนกับวิญญาณของเด็กคนนึงหรือเปล่า

ค่ะน้องที่เสียชีวิตก็คือเด็กหญิงไอรดาบุญสม
อายุแค่หกขวบเองนะคะ

นายมนูลใจตรงเจ้าหน้าที่ขับรถของมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา
เขาก็บอกว่าอ๋อ เด็กคนนี้หลานเขาเอง

แบบนี้ว่าหลานเขาเองคือเขาไปเข้าเวรไปเคลื่อนย้ายศพของน้องที่ตกลงมาใช่ไหมคะ
ก็เคลื่อนย้ายศพที่ตกจากคอนโดมิเนียมจากโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาไปไว้ที่โรงพยาบาลบางละมุง

แล้วหลานของเขา ลงจากรถ มาเดินเล่นเป็นจังหวะเดียวกันกับที่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลถ่ายรูป

ก็เลยมีหลานติดไปด้วย น่าจะเป็นการเข้าใจผิด ไม่ใช่ภาพวิญญาณที่ไปโพสต์ไปแชร์กันต่อค่ะ
เป็นเด็กเป็นหลานของผมครับผม

เอาศพน้องตกตึกมาเก็บ

แล้วไงต่อครับ

ไม่ใช่วิญญงวิญญาณอะไรหรอกครับไม่ใช่

แต่วันนั้นก็ไม่ได้พูดคุยและ

แล้วครับเห็นแล้วก็บอกกันหมดทุกคนก็รู้หมด
เป็นหลานใช่ไหม โอ้โล่งใจไปค่ะ
มีการติดใจสงสัยในสาเหตุการเสียชีวิตศพก็มอบให้ครอบครัวนำไปประกอบพิธีทางศาสนาเรียบร้อยแล้วนะคะ
คือดูแลลูกหลานเด็กเล็ก